ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ
คู่นี้เป็นดาวิแมทจังหวัดสุรินทร์ครับ
อำเภอประสาทเจอกับอำเภอกาบเชิง

บนเวทีไม่ต้องการความสามัคคีครับ
มุมแดงโอ้โหชื่อนี้ถอดแบบมาจากพระเอก
หนังจีนกำลังภายใน อุ้ยเซียวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ ขณะที่

ประเภทซ้ายสั่งตายครับก่อนหน้านี้สด
เหลือเกิน สี่ห้า ไฟล์ชนะน็อกมารวดเลยนะครับ

เขาคือไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ

หายไปนานเพิ่งกลับมายืดเส้นยืดสายได้หนึ่งไฟล์

มั่นใจ ครับมั่นใจครับ
พื้นโชว์พี่สักร้อยทีได้ไหม ได้ครับ
อ้าวแซวเล่นอ้าววันนี้มีอะไรมาฝากเขาบ้างล่ะ
ก็เข่าครับ
ข่าววงในแน่นอนมีอย่างอื่นมาเสริมไหม

มีอย่างอื่นมาเสริมไหม อ้าวมีหมัด หมัดครับ
แน่นอนนะครับ ข่าววงในเนี่ยของตายอยู่แล้ว
ขณะที่ไข่หวานเล็กวันนี้มีอะไรมาฝากเขาบ้าง

ซ้ายจะผ่านตลอดหรือผ่านตลาดเดี๋ยวต้องดูนะ

ซ้ายแข้งซ้ายนะครับคู่นี้
วงในกับวงนอกนะครับเคยใช้บริการกันแล้วสามรอบ

ชนะสองและแพ้หนึ่งส่วนวันนี้จะเป็นของใครเชิญติดตาม
ฉายาจอมสำราญ มวยฝีมือ หนักทุกกระบวนท่า
แข็งแกร่งดุจกำแพงเมืองจีน
อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยว

เขาคือไข่หวานเล็กต่อหลักสอง

ให้คะแนนของมวยรองคู่เอกนะครับ

กรรมการอำนาจสายฉลาดและร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์

ให้ฝ่ายแดงลำน้ำมูลเล็กสี่สิบ

อนันตสุขอายุ ยี่สิบสอง ปี

ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ชื่อสมชายเหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบ ปี

มวยไทยยิมที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนาภัยวงศ์ครับ

น็อกยกสามโอโรโนเมืองศรีมาด้วยการเสียบเข่า

นะครับแล้วก็ไปบวชมาด้วยหายไปห้าหกเดือนแล้ว

ไข่วาเล็กเนี่ยสี่ห้าไฟล์หลังพี่ชัยน็อกมารวดเลยนะ
นี่หนักและคมมากๆนะครับ แต่ว่ามาสะดุดแพ้ปกรณ์ มาแพ้ยอดมวย ก่อนแบบ ยี่สิบหนึ่งนะครับ

นะขึ้นยกห้ามาเนี่ยสถานการณ์อยู่ที่ไข่หวานเล็กยี่สิบช่วงตัว

นะครับ ครับรูปร่างช่วงชกนะครับ
ส่วนไข่หวานเล็กนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เซนครับ

มุมแดงชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับสถิติคมกว่า
เดี๋ยวดูครับวันนี้ไข่หวานเล็กจะตีเสมอเป็น สองสอง ได้หรือเปล่านะครับ
อุ้ยเสี่ยวป้อมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนเลยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้ขณะที่ มุมน้ำเงินนี่ตัวแทนของพรบางว่าครับ
คุณอำนวยครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายต่อหลักสองนะครับ

กุ่นี้ซูลินทั้งคู่

ครับ ดาวินแบทเมืองสุรินทร์ครับ
ท่านผู้ชมครับคุณนำรายการมาถึงแล้วนะครับ
คู่นี้อาจจะเดือดร้อนจราเข้เขียวก็เป็นไปได้นะครับ
กางเกงสีแดงนี่อุ้ยเฉียวป้อซูจีบะหมี่เกี้ยว

ตัวยกไม่ได้นะครับเพราะเก้าเด้งนั้นแพ้ไปแล้วนะครับ
ขณะที่น้ำเงินไข่หวานเล็กต่อหลักสอง

แต่ว่ากิ่งซางกับปากกาไป
ไปหมดแล้ว ไปทำไมสองคนต่อยค่าตัวคนละ
ค่าตัวเป็นแสนน่ะ เสียดายเลยกิ่งซางเล็กนี่
อ่านี่เพื่อนร่วมค่ายนะวันนี้ดูเพื่อนร่วมค่ายเขาต่อยนะ
มาแต่ว่ากิ่งซางเล็กกับปากกาเหล็กดันไม่อยู่ค่ายนี่เป็นปัญหาเลย
คุณคิดว่าเดือนหนึ่งคุณหมดพ่อแม่คุณหมดเท่าไหร่ โอ้โห
เดือนนึงนี่ไม่ต่ำกว่าสองแสนสองนะ เห็นเห็นเลย
สองเดือนเท่าไหร่สี่แสนสี่ เนี่ยคุณหยุดไปสามเดือน
ทิ้งเงินไปห้าหกแสนบาทนะไอ้เจ้าปากกาเหล็กกับ
แล้วกลับมานี่เหลือเวทีหรือเปล่ายังเป็นคำถามด้วย
กลับมาคุณจะมาคิดว่าเอาค่าตัวไปอย่างเก่าไม่ได้

แล้วคู่นี้นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะ

แฟนที่ดูยอดมวยไทยรัฐเนี่ยคงจะจำได้นะว่า
ไข่หวานตัวนี้มันทำเอาท่านต่อนี่เจ๊งชัยไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว
ในการเจอกับไอ้เจ้าปากรณ์

เข้าไปนี่คายออกหมดเลยยกสุดท้ายอะ ยกเดียว เอ อไปทำหมูหกซะ ยกยกห้าไปเมาหน่อย ไปเมาหน่อยอ่าดูว่าวันนี้จะแก้เกมแก้คืนได้หรือเปล่านะครับ แต่เมาค้างหรือเปล่าเดี๋ยวดู
ต้องดูยาวๆด้วยนะยังเมามันก็รู้เกมกันแล้วคู่นี้อดีตมันต่อยกันมาเนี่ยรู้ สามครั้งแล้วทันกันแล้ว รู้เลยว่าจะออกแบบไหน นี่
แต่ช่วงหลังน้ำเงินนี่หมัดใช้ได้เลยนะ
ต่อยแล้วได้ใจต่อยแล้วน็อกต่อยแล้วน็อก
เจอไอ้เจ้าอุ้ยเจ้าป้อสวนก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ

นี่คือมวยรุ่นใหญ่สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์
นี่น้ำเงินนี่ไข่หวาน

น้ำหนักรูปร่างช่วงชกนี่ได้กันหมดเลย
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยสามเซนไม่มีปัญหาเลย
นี่แดงอุ้ยเสี่ยวป้อ

เออก็ค่ายกับเกี้ยวเหมือนกันนะซูจีบะหมี่เกี๊ยว

ปีกองก็เล้าใจดีเหลือเกินนะ

ซ้ายกับซ้ายอีก ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา ซ้ายกับ

ค่ายมวยที่ทำมวยมีคุณภาพต่อหลักสองนะ

ค้ำเลยไข่หวานค้ำ

ในช่วงปลายยก หมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่งครับ
ไม่ต้องการความสามัคคีแต่ประเทศชาติต้องการ ใช่

ไปเลยดีครับยกสองอาวุธหนักๆเลยนะครับ
นับน็อกท่านผู้ชมครับกระพริบตาไม่ได้เลยนะคู่นี้

มวยใหญ่นี่มันความหนักความแรงนี่
ออกมาแต่ละเม็ดแต่ละดอกมันเสียงดังนะ

มวยใหญ่ปกติจะช้าแต่คู่นี้ออกอาวุธได้ค่อนข้างจะคล่องแคล่วว่องวัยนะ
ทันกันด้วยเนี่ยขยับขยับอุ้ยเฉียวป้อ

แดงนะ ถ้ามาเปรียบเทียบหัวใจกันนะ อ่าอุ้ยเสือ โอ้โห พันเปอร์เซ็นต์
แดง ไข่หวานฝ่ายอ้าวพยายาม

อืมยังทันกัน หลุดครับลูกนี้แม่แข้งซ้าย
แบบนี้นะวืดนิดเดียวไม่ได้เลยนะเตะหลุดไม่ได้นะ อันตรายเลยนะ
ดี ฝีมือดีเหลี่ยมดีทุกอย่างนะไฟไผ่หวาน
หมัดมาช่วยด้วยช่วงหลังนี่หมัดอันตราย

นี่ครับเน้นที่หมัดขยับ

พยายามยัดไส้ติดมาเด้งเข่า
ไม่จะยังไม่แจ้งยังไม่เห็น
ยังออกคะแนนไม่ได้พยายามตีหน้าขา
ลูกไล่แขนเนี่ยไข่หวานได้เปรียบนะดูลูกไล่แขนแล้ว

ขวากับซ้ายมันใส่กันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
หมัดซ้ายขยับใกล้ๆออกไม่ออก

เต็ม มาดูมีศอกมีหมัดสลับงัดกันไปเรื่อยแล้วครับคุณผู้ชม
สอดในได้แล้วอู้เสี่ยวป้อเหน็บตี
แยกออกมาครับยังยังตีไม่ได้นะในอะ
แพ้ชนะต้องไปกินกันปลายนิดเดียวนะมวยคู่นี้
แต่พลาดไม่ได้นะถ้าพลาดนี่ไม่ต้องไม่ต้องรอยกท้ายเลยนะ
แข้งซ้ายของไข่หวานใช้การได้ดีเลย
ซ้ายต่อยซ้ายนี่ยังอันตรายอยู่แล้วช่วงหลังต่อยหมัดได้ใจด้วยดิน้ำเงิน

ยังอีกยาวนี่เป็นยังต้นเกมนะ

ทำแล้วแทงไปเรื่อยยุบหรือเปล่า

อุ้ยเสือป้อยัดไส้สวยงามครับซ้ายลูกนี้
ยังทันกันนะครับซ้ายกับขวา

มวยใหญ่มันออกแรงอยู่แล้วอาวุธมวยน่ะ
นี่ครับแม่ซ้ายอันตรายเหลือเกินนะ

นี่น่ากลัวจริงๆหมดยกสอง แล้วกลับมาช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
ช้าพี่ชัย โอ้นี่ ทางด้านฝ่ายแดง
นี่เดินไล่ต่อยเลยครับอุ้ยเสียป่อต่อยซ้ายต่อยขวา ฝ่ายน้ำเงินนี่ต่อยบัตรแรกคืนครับไข่หวานเล็กก็ไม่ยอมครับศักดิ์ศรีสุรินทร์ด้วยกัน

เอาคืนสิเออไม่มีใครยอมใครนะครับมวยคู่นี้
จับตาดูหมัดซ้ายของมุมน้ำเงินเลยครับส่วนเข่าวงในอยู่ที่มุมแดงครับ

ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะพี่ป่าหมดยกที่สองนี่
คุณทรงชัยบอกว่ากางเกงสีแดงผ้าประเจียดไปไหน
ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงโอ้โหไปบนเวทีก่อนครับ
ดวนกันแหม่หน้านับหน้าน็อกหน้าแตกจริงเลย

มันหวาดเสียวนะ ฝ่ายแดงนี่ โอ้โหดูดิ
อยู่ที่ว่าใครพลาดเท่านั้นเอง
ไม่หมดหัวจิตหัวใจกางเกงสีแดงนี่ แม่หัวใจมันเกินร้อยเกินพันอยู่แล้วนะ
ซ้ายกับขวาแล้วต่อยกันแล้วมันน่ารักมาก
มาถึงตรงนี้แล้วผมว่ามันเบียดเหลือเกินนะคุณผู้ชม
กับรายการดีศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
เดินละเจ้าไข่หวานเดิน
อุ้ยเฉพาะเน้นที่แข้งขวาเตะ
นี่ครับเจอซ้ายไม่ลงลูกนี้ไล่แขน
เอาละเข้มข้นแน่สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ยกสามแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว
ข้างนอกเนี่ยดูแดงดูได้เปรียบนะครับ
จังหวะวางแข้งขวาแต่พอติดในนี่ตัวใครตัวมันเลย
ต้องระวังหมัดซ้ายน้ำเงินด้วยนะ
กดแขนอยู่ครับแดงอุ้ยเสียวป้อ

จับเกี่ยวโอ้ยัดลูกนี้สวยงามครับ

ทีมงานขยับสั่งเดินเลย
แทงซ้าย เอาเดินไวแล้วไข่หวานลูดมาอุ้ยสปอว่ายังไง

เหมือนจะได้ลูกแข็งแรงด้วยนะน้ำเงินนะ

แม่เป็นเกมที่สุดยอดครับ
วยใหญ่ออกอาวุธได้น่ารักทั้งคู่

เจอขวานี่ครับหมัดซ้าย

ดูเบียดเหลือเกินนะคุณอนุมัติ

ในช่วงปลายยกที่สาม

เจอขวาหลุดครับลูกนี้คืนไม่คืนด้วย

งามเลยนะไข่หวานเล็ก ซ้ายมันงามจริงๆนะขวาเตะ
ลีลาออกลีลาเลย ยัดไส้หมดยกหมดยก
มวยคู่เอกของเราวันนี้ครับผ่านมาแล้วสามยกโอ้โห
ไข่หวานเล็กหัวแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้ายขวา
คุยเซียป้อนี่เดินเตะขวาแทงเข่า

สี่ เดินเบียด

รับทั้งคู่รับทั้งคู่ขอให้ชนะนะ

ยกสำคัญ ลูกแข็งแรงนี่สำคัญด้วย

เด้งซ้าย พยายาม

บินสวยงามนี่ไอ้ไข่หวาน
บินด้วยซ้ายตีแล้วกันตีแล้วคา

โอ้เบียดเลยท่านผู้ชมครับยังดูยากอยู่

โหเดินเข้าไปชนแข้งขวา ซ้ายกับขวาเนี่ย

จับตีได้ไหมตียากครับ

เจ้าอุ้ยเสือป้อขวาเตะ ขวามาอีกแล้ว

ติด
ดันด้านแล้วซ้ายเตะดึงหลุด

ต่อยกันมวยใหญ่ต่อยแบบนี้มันสนุกเหลือเกินนะ

สุดยอดสุดยอดอีกคู่หนึ่งครับนี่ยอดมวยไทยรัฐ

โต้ช้าไปนิดนึงอะช่วงนี้ ต้องเดินไวแล้ว

ตัวเกี่ยวขาโอ้ล้มทั้งคู่

แสดง

ยกสี่นี่ยกสี่นะอีกตั้งหนึ่งนาที
มันเป็นมวยใหญ่ที่ใส่กันแล้วมันน่ารักเหลือ

นี่ครับนี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

ขวาเตะขยับออกหลอกเจอขวา
เอาคืนไม่คืนเจอหมัดเจอหมัด

อุ้ยเสือป้อดูมั่นใจน้ำเงินก็มั่นใจ

คนสามคนเท่านั้นเป็นเรื่องของคนสามคน

แม่ถ้าลูกนี้ไม่ล้มเข้าไป สวยงามเลยไม่ล้มเป็นเรื่อง
แข้งขวานี่สวยงามครับหมดยกที่สี่
ครับภาพช้าของยกที่สี่ที่ผ่านมา
โอ้อุ้ยเสียป้อนี่หัวแข้งนะครับ

ต่างอาวุธทุกลูกนี่

และเสียงดังสนั่นทั้งเวทีครับ

เสียบเข่าเข้าลำตัวนี่ งามๆหลายดอ ก อ่า โอ้โ
นี่บรรยากาศครับภาพตัดมาคึกคักเหลือเกินนะครับวันนี้
กลับมามีสีสันอีกครั้งครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
อดีตเนี่ยบอกมวยรุ่นใหญ่นี่ต่อยจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
แต่ มาคู่นี้ดูแล้วประทับใจ อ่า
เป็นการบ้านของไข่หวานเล็กแล้วนะครับว่า

มวยใหญ่หาสนุกสนานแบบนี้ยากจริงๆ
เต้นเล้าใจ ทุก ยกเลย สามนาทีสุดท้ายคุณผู้ชม
แม่มันมันเบียดกันมาแบบนี้มันกินกันยกนี้แพ้ชนะ
สามนาทีที่เหลือตรงนี้ ใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
ถ้าบอกว่าสี่ยกชกกันมานี่มาดูยกนี้สามนาทีนี้เป็นตัวตัดสินเลยนะ

วงในเด้งด้วยเข่าซ้าย
ว่ายังไงอู้เสือป้อตีไม่ได้
น้ำเงินติดในพลวันเลยครับตอนนี้
เอาล่ะเข้าตำรานี้แล้วเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
แต่กรรมการเท่านั้นเป็นผู้ที่ชี้ขาดให้ใครแพ้ชนะ
พลิกเหลี่ยมอ้อเสียหลักเสียหลักเสียหลักอุ้ยเสือป้อ
ขยับเดินเดินต้องการแข้งขวาแข้งขวา
เอาไม่ได้เตะไม่ได้ขวาติด
ยึกยักยึกยักขวาติดวงใน

แยกไม่อยู่แยกไม่ออกแยกไม่ออก

มันเป็นช่วงวินาทีสำคัญนะนะ
มันทำได้มันต้องทำต่อเนื่องไง อ่า
ยึกยักยึกยัก มามั่นใจทั้งคู่อีกแล้ว
เราดูไม่ออกแน่แบบนี้ดูยากเลยขยับ
เกี่ยวลงไม่ลงไม่ลงมาดู อ้าวดูแทงขวา
ลีลาออกลีลาเลยไอ้เจ้าไข่หวาน เอาอุ้ยอุ้ยเดินอุ้ยเสือป้อเดิน
แทงซ้ายวงในเด้งไม่เด้งเด้งเด้งไม่ได้ซ้ายขวาแทง
สี่ยกน้ำเงินเดินครับยกนี้หันมาตั้ง ให้อุ้ยเสียป้อเดิน ทรงจะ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
พอไม่เข้าไปติดไงพอไปติดบังแล้วโดนซ้ายโต้ขึ้นมาหนัก
ลาเลย ลาแล้วเจอกันวันเสาร์หน้าใหม่

ฉลามศึกสขวานิสสังรอดนะครับ
ขุนศึกอพิมลศรีมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห

สุดท้ายแล้วฉลามศึกชิงเข้าป้ายไปก่อนนะ อ่า
นี่คือวันเสาร์ที่เจ็ดนะวัน

มาเองเลยเปิดตัวเลยคุ้งลงน้ำแข็งนี่

นี่เงียบเลยสถานการณ์

เรนเจอร์เกิดมาแกร่งครับสนับสนุนการถ่ายทอดสดในวันนี้
ท่านผู้ชมหลังจากที่ได้รับการชูมือแล้ว
ทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนก็ลาท่านผู้ชมครับ
แล้วก็กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด
ทางไทยรัฐ YouTube Channel ต่อไปนะครับ
แม่คู่นี้มาหาผู้ชนะกันในยกสุดท้ายจริงๆเลย

ไข่หวานเล็กต่อหลักสองน้ำเงินครับชนะคะแนนอุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปผู้นำรายการศึกยอด
มวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
วันนี้ผมอธิวัฒน์เวทประเสริฐสุขพร้อมด้วยพี่ป่าหินกอง
ลาท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าของเดือนพฤษภาคม